ท่านผู้ชมครับมีคนขับรถแบ็คโฮโชคร้ายจริงเลยนะฮะ
แล้วหน้าดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าผาสูงประมาณห้าเมตรกว่า
ดินมันสไลด์แล้วพังถล่มลงมาทับรถขุดดินรถแบ็คโฮนะครับ

คือที่เห็นเนี่ยชาวบ้านกำลังพยายามเข้าไปช่วยนำตัวออกมานะครับ
จะเห็นว่าดินที่พังถล่มลงมาแล้วทับรถแบ็คโฮเนี่ยทับตรงหลังคาพอดี

หลังคานี่บุบยุบลงไปเลยนะครับ
แล้วคนขับรถก็ติดอยู่ด้านใน
สุดท้ายเนี่ยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะฮะ

ต้องใช้เวลาในการขุดดินออกจากรถแบ็คโฮใช้เครื่องตัดทางอีก

ถึงนำคนขับรถแบ็คโฮออกมาได้
เขาเชื่อว่าในบูมนะครับอายุสามสิบปี
ซึ่งตอนที่เจอตัวเนี่ยก็เสียชีวิตแล้ว
ตอนที่ขุดไปถึงแล้วก็พาออกมาเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
บูมคนขับรถแบ็คโฮมาทำงานตักดินใส่รถบรรทุกที่ริมภูเขา
กำลังปรับแต่งหน้าดินกันอยู่หน้าดินที่อยู่บนหน้าผาเนี่ยมันสูงกว่าห้าเมตร
อยู่ดีพังถล่มลงมาแล้วทับจุดที่เป็นหลังคารถแบ็คโฮพอดี
จนหลังคาเนี่ยยุบลงไป แล้วก็ทับคนขับที่ติดอยู่ด้านใน
สุดท้ายใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าถึงช่วยนำตัวออกมาได้
แต่ว่าคนขับรถก็เสียชีวิตซะแล้ว ค่ะ